บางคนบอกว่าเวลาลูกหลานไปโรงเรียน

หมูยองไก่ยองทูน่า มายองเนสมีอะไรครับ

เขาบอกว่าเป็นแซนวิช
ไส้สำลีไส้ทิชชู่คุณผู้ชม

เป็นคนที่มาแฉนะ
อาหารบรรจุห่อสำเร็จรูปแซนวิช
เขาบอกข้างในมันเป็นไส้ทิชชู่

แล้วมันเสี่ยงที่จะเกิดอันตราย

นวิชมันก็เป็นอาหารเช้าที่ทานได้สะดวก
ได้รับความนิยมแล้วก็มีวางจำหน่ายตามร้านทั่วไป

สักนาทีกว่า
เป็นผู้ชายอายุประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ปีค่ะ

เรื่องของแซนวิชไส้ทิชชู่ไส้สำลีอะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะแล้วก็บางทีเราก็จะได้ยินข่าวแบบ

เขาบอกด้วยบอกว่าถ้าเกิดว่ารู้ว่าใคร
เป็นคนผลิตแซนวิชนี้นะ
เดี๋ยวผมจะเดินทางไปเอาเรื่องให้ถึงที่สุด

ในการซื้อกินนะครับ เอออันเป็นไรลูกหลานเราเป็นนะครับ เนี่ยครับเล่เนี่ยผมซื้อมาครับเล่ครับ เอออย่าแต่ซื้อกินมาครับ กินกับว่าไม่ได้ คุณผู้ชมคือจริงๆอะ
บางทีต้องไปตรวจสอบดูดีนะ

หมูหยองเองจริงมันก็มีลักษณะคล้าย

เขาก็อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาตรวจสอบในเรื่องนี้หน่อย
ว่าไปหาแหล่งผลิตตรวจสอบเรื่องวัตถุดิบ
ว่าจริงแล้วพอทานเข้าไปมันจะส่งผลกระทบกับสุขภาพหรือเปล่า
เพราะว่าอย่างก่อนหน้านี้มันก็มีข่าวนะเรื่องลอดช่องทิชชู่
คุณจำได้ไหมสุดท้ายออกมาไปตรวจสอบแล้ว
เขาก็บอกว่าไอ้ลอดช่องที่มันเหมือนกับทิชชู่เนี่ยจริงมันไม่ใช่

แล้วมันก็จะแบบถูกดูดน้ำออกไปมันก็จะดูแกรนเหมือนกับทิชชู่
แข็งเก็บไว้ไม่ดีดูแลรักษาไม่ดี
ค่ะแต่เรื่องนี้อันนี้ต้องไปตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับแต่ก็ดีที่ร้องเรียนกันมาช่วยกันตรวจสอบหน่อยนะครับ